ช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีศิลปินดารามาสวัสดีปีใหม่ที่บันเทิงไทยรัฐกันเยอะ
หนึ่งในนั้นก็เป็นน้องใบเตยกับมังกรปภาวินนี่แหละค่ะ

ว่าเฮียฮ้อเนี่ยจะย้ายคงย้ายบ้าน
ปีหน้าย้ายอาณาจักรนะคะไม่ใช่ลาดพร้าว
เท้าไปนู่นเกษตรนวมิน
ว่าใหญ่โตมโหระทึกมาก

อีกเรื่องหนึ่งหลายคนเห็นแล้วแบบอุ๊ย
เป็นห่วงสุขภาพใบเตยขึ้นมาทันที

แล้วมันตลกคือคนไม่ได้โฟกัสที่สุนัขค่ะคุณผู้ชม

เนี่ยกินข้าวไม่ลงเลยเนี่ยเช้าเนี้ย แตกเอาไปฟัง

ไม่ใช่ถุงเท้าซันต้าเอาอะไรมาใส่ไว้ ไม่ใช่
เป็นแบบเป็นรูปจากในเว็บอะไรอย่างนี้

ก็ดีค่ะเขาก็เต็มที่อยู่แล้วเนาะปีหน้าเราก็เหมือนจะต้องมีการ จัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆ
ปีหน้าเฮียย้ายตึก เปิดตึก ใหม่ย้าย ออฟฟิศนะคะ ก็ยิ่งใหญ่อ๋อย้ายตึกย้ายออฟฟิศ เออ
เคลียร์กันไปแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นห่วงสุขภาพใบเตยบอกว่าถ้าเจอขนาดนี้ใบเตยต้องพักผ่อนยาวๆแล้วมั้ง
จริงมี original ด้วยนะ จริงๆเขาเป็นแบบคนดัง ต่างชาติเขาเอามาลงไว้แล้วดีเจแมนเนี่ยก็เอามาลงขำ
ชื่อเฟซบุ๊คเขาทอแบ็คบอยน่ากลัวมากฉันน่ากลัวจะสุนัขจะกัดฉันจังเลยอะ